เตียงผ้าใบริมหาดชะอำที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะคุณผู้ชมเคยเจอปัญหาอะไรบ้างไหมคะ
ลองส่งข้อความมาคุยกันหน่อยคือนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาไปเที่ยว
ก็เช่าเตียงผ้าใบนะคะนั่งได้แป๊บเดียวลงเล่นน้ำ
แม่ค้าเหมือนจะเก็บเตียงผ้าใบเฉยเลยแม่ค้าที่ให้เช่าอะ
นักท่องเที่ยวก็เลยถามว่าจะเก็บแล้วเหรอแต่แม่ค้าตอบสวนกลับมาคล้ายกับเป็นการประชดนะคะ
ว่าแล้วจะนั่งไปจนถึงวันไหนเลยกลายเป็นประเด็นดราม่านะคะ

เก็บตังค์ยังไม่พูดเลยว่าถ้าคนเก็บตังค์แต่ป้าไม่ได้เก็บตังค์นะบอกว่าจะนั่งกี่วันนั่งเลยป้าพูดอย่างเงี้ย เออ เออ แล้วแล้วป้าพูดเพื่ออะไรผมก็ไม่เข้าใจ เออ มันไม่เสียหายหรอกแต่มันแล้วเด็กๆเขาจะขึ้นอาบน้ำน่ะคือว่าจะเก็บโต๊ะเองแล้วกลับบ้าน นั่ง ยาวๆอะนั่งกี่วัน นั่งยาวๆอะจะ นั่งได้เลย ยาวๆมันเสียหายมากเลยหรอ แล้วมันผิดตรงไหนอีคำที่ว่านั่งไปยาวๆนั่งกี่วันก็นั่งไป ป้าพูดประชด คือคลิปนี้นะคะเป็นลักษณะที่ว่าลูกค้าก็โต้เถียงกับแม่ค้าให้เช่าเตียงผ้าใบที่หาดชะอำจังหวัดเพชรบุรี
คือเจ้าของคลิปเหมือนกับเถียงประมาณว่าทำไมแม่ค้ารีบเก็บเตียงผ้าใบทั้งๆที่เพิ่งนั่งแล้วเด็กๆก็ลงเล่นน้ำได้แป๊บเดียว
แล้วแม่ค้าใช้คำพูดประชดประชันคล้ายกับพอลูกค้าถามว่านั่งได้นานแค่ไหนนั่งได้ถึงตอนไหน
แม่ค้ากลับพูดว่าให้นั่งยาวไปเลยนั่งถึงพรุ่งนี้ก็ได้
ลักษณะประมาณนี้มันก็เลยมีการถกเถียงกันนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นห้ามิถุนายน
แต่สุดท้ายต้องบอกว่าเรื่องนี้มันก็ไม่ได้รุนแรงอะไรนะคะเพราะว่าเถียงกันสักพักหนึ่งต่างฝ่าย
วันเกิดเหตุก็คือเขาไปเที่ยวกับครอบครัวให้พี่สาวจองโต๊ะสิบตัว จ่ายไปสี่ร้อย
แม่ค้าบอกว่านั่งได้ยาวแม่ค้าพูดคำนี้จริงๆว่านั่งได้ยาว
ถึงบ่ายสามค่ะนั่งไปสักพักลูกค้าโต๊ะอื่นทยอยกลับ
แม่ค้าเก็บโต๊ะข้างแต่เก็บโต๊ะเสียงดัง
ก็เลยหันไปถามว่าจะเก็บหมดเลยไหมป้า
ตอบกลับมาว่านั่งได้ถึงห้าโมงเย็น
ตัวเองก็เลยหันไปถามพี่สาวที่จองโต๊ะ ว่าเขาระบุเวลาไหมเนี่ย
ที่เช่าเตียงผ้าใบเนี่ย พี่สาวบอกว่าไม่ นั่งได้ยาวๆ
แต่แม่ค้าคนนึงกลับแทรกขึ้นมาว่านั่งยาวจะนั่งกี่วัน
คุณทีก็เลยบอกว่าโหไอ้พูดประโยคแบบนี้มันประชดกันหรือเปล่า
เหมือนไล่กันทางอ้อมเลยแล้วก็มีการถกเถียงกัน

ข้างกับรีสอร์ทเลยสิ แล้วพวกผมก็อุดหนุนเขาตลอดเขาอะไรมาขายผมก็ซื้อหมดนะ เออแต่ผมแต่แต่พี่สาวผมแค่เอาเอาครกไปตำตำเองแค่นั้นเอง เออเออ
ก็คืออาหารเนี่ยเราก็ซื้อของของเต็นต์นั่นแหละ
ซื้อเป็นพันครับวันนั้นครับผมซื้อเป็นพันเลยวันนั้น

อยากให้กับ การพูดการบริการให้ดีกว่านี้ครับ
แล้วก็ แล้วก็ให้ยิ้มแย้มอะไรอย่างเงี้ยนี่ตึงไปหมดเลยครับ
ทีนี้ฟังข้อมูลจากมุมนักท่องเที่ยวไปแล้วใช่ไหมคะ
ไปฟังข้อมูลจากทางแม่ค้าที่ให้เช่าเตียงผ้าใบเนาะ
แสวงค่ะอายุหกสิบหกปีเป็นผู้ประกอบการเตียงผ้าใบ
นางจิราภาอายุสี่สิบแปดปีคือลูกจ้าง
แล้วก็เป็นคนที่มีประเด็นในคลิปนี่แหละค่ะ
สุดท้ายเขาออกมาขอโทษนะคะขอโทษนักท่องเที่ยว
ขอโทษทุกคนที่เกี่ยวข้องยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาจะไล่จริง
ไม่ได้ชวนทะเลาะด้วยอยากให้ชาวเน็ตเข้าใจนะ
อย่ามาต่อว่ากันเยอะเลย
คำว่าจะนั่งยาวอย่างเงี้ยคืออันเนี้ยมันเป็นคำพูดของฉันที่ฉัน
กับนักท่องเที่ยวประจำเราจะพูดอยู่ประจำ
แต่ตอนนี้เรื่องมันไปเยอะอะนะมันไปเยอะ
หมายถึงว่าคนที่ว่าเขาเคยรับข่าวหรือฟังเรื่องนี้นะ
เขาก็น่าจะเคยมาเที่ยวหาชะอำเขาก็น่าจะรู้ว่าล็อกเนี้ย
แม่ค้าบริการดีขนาดไหนไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นน่ะ

ที่พูดวันนั้นไม่ได้มีไม่ได้ตั้งใจที่จะประชดประฉันเข้าหรืออะไร
คือเป็นคนที่พูดแบบนี้อยู่แล้วพี่
แม่ค้าก็ขอโทษนะคะบอกว่าเป็นคำพูดที่พูดอยู่บ่อยอยู่แล้ว
นั่งยาวเลยไม่ได้ประชดจริง
ขอโทษนักท่องเที่ยวและทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
นายกเทศมนตรีเมืองชะอำค่ะนายนุกูลพรสมบูรณ์สิริ
บอกว่าทราบเรื่องจากทั้งสองฝ่ายแล้วนะคะ
เบื้องต้นให้ลูกจ้างเตียงผ้าใบพักงานค่ะ
พักงานอย่างน้อยสิบห้าวันนะคะ